ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับสามารถจับกลุ่มนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ฉายาคือโจบ้านไร่
ยึดของกลางเป็นยาบ้าสูตรใหม่แล้วก็ยาไอซ์ได้จำนวนมากนะครับ
นอกจากนี้ขยายผลจนสามารถยึดเงินสดในบัญชีได้มูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาทครับ
หลังจากพยายามที่จะขับหลบหนีตำรวจแล้วเกิดอุบัติเหตุเสียหลักตกข้างทางริมถนนเลียบคันคลองชลประทาน
หลังโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
จากการตรวจค้นภายในรถนั้นตำรวจพบยาบ้าสูตรใหม่ที่มีฤทธิ์แรงกว่าเดิมถึงสิบเท่าจำนวน สองแสนสองหมื่นห้าพัน เม็ดแล้วก็พบไอซ์อีกสี่กิโลกรัมนะครับ
ขณะเดียวกันตำรวจนั้นยังตามจับกุมนายวิวัฒน์กิจ ซึ่งทำหน้าที่ขับรถสำรวจเส้นทางให้กับนายพงศกรได้อีกด้วยนะครับ
พลตำรวจตรีท่านนายอภิชาติเสนีผู้บังคับการสกัดกั้นยาเสพติด
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
ตำรวจเฝ้าติดตามพฤติกรรมของนายพงศกรจนทราบว่านายพงศกรนั้นมีฉายาก็คือโจบ้านไร่เนี่ยนะครับ
เป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่รับยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านมาส่งให้ลูกค้า
โดยจะใช้รถยนต์เข้าไปขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อนำเข้ามายังประเทศไทย
จากการขยายผลตำรวจนั้นตามยึดทรัพย์เป็นสมุดบัญชีเงินฝากมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาทได้อีกด้วยนะครับ